อีกหนึ่งเรื่องนะคะพาไปรู้จักเด็กหญิงอายุ สิบสอง ปีน้องคนเก่งนะคะ น้องมะแมค่ะครับ
นี่คือภาพขณะขึ้นบินนี่โอ้โห
เด็กหญิงพิมรดาล่ารินนะคะ หรือน้องมะแมอายุ สิบสอง ปีเท่านั้นเอง อายุ

ใช่ค่ะเป็นนักเรียนชั้นป หก นะคะ โรงเรียนเทศบาลหนึ่งโพสี
ซึ่งก็เป็นสมาชิกที่อายุน้อยที่สุดของชมรมกีฬาทางอากาศอินทรีอีสาน
ตั้งอยู่ที่บ้านเลื่อมเทศบาลเมืองหนองสำโรงอำเภอเมืองอุดรธานีนะคะ
โดยประธานชมรมนายสมานพรหมนารีก็บอกว่า
แม้ว่าน้องมะแมเนี่ยจะอายุน้อยที่สุด แต่สามารถที่จะบินตรวจสภาพการจราจรช่วงเทศกาลปีใหม่ได้
เพราะก่อนมาเป็นนักกีฬาร่มบินเนี่ยน้องมะแมมักจะตามคุณปู่
ก็คือพันธุ์ตำรวจตรีสุรพลทองเงินสารวัตรอำนวยการสพเมืองเลย
มาฝึกบินประจำจนเกิดความรักแล้วก็สนใจที่จะฝึกบินนะคะ
ก็ได้ขออนุญาตคุณปู่แล้วก็ครูฝึกให้ช่วยกันฝึกน้องมะแหม่
ก็เรียกได้ว่าเป็นลูกไม้ที่หล่นไม่ไกลต้นนะคะ
เริ่มต้นด้วยการช่วยเก็บร่มแล้วก็ฝึกบังคับร่ม
ฝึกตรวจเครื่องยนต์ใช้วิทยุสื่อสารความเร็วและทิศทางลม
ฝึกไปประมาณหนึ่งปีจนสามารถที่จะบังคับร่ม
แล้วก็เครื่องพารามอเตอร์ได้เป็นอย่างดีนะคะ
ซึ่งชมรมร่มบินอุดรธานีเนี่ยก็หมายมั่นเลย
ที่จะปั้นน้องมะแม่ให้เป็นตัวแทนนักกีฬาเยาวชนทีม
จังหวัดอุดรธานีเพื่อไปแข่งในปีต่อไป
ก็ถือว่าได้รู้ศักยภาพของตัวเองตั้งแต่เด็กแล้วก็ได้เทรนด์แบบนี้
ก็น่าจะอนาคตไกลสำหรับน้องมะแม่นะคะ